แต่อย่างนี้เราพูดกันมาเรื่องความเชื่อรวมถึงการจัดงานศพไปแล้ว
งั้นเดี๋ยวขอพาไปดูเรื่องของผีหน่อย

จะพาไปดูเรื่องของผีแต่เขาเรียกกันว่าพิธีกรรมหรือประเพณี
เฮ้ยผีขนน้ำเหรอ
ทางเลยทางเชียงคานแต่นี่พามาดูที่นี่เลยวัดโพศีบ้านนาข่าวนะคะอยู่ที่ตำบลนาเศร้า อำเภอเชียงคานจังหวัดเลย
มาดูประเพณีสำคัญของที่นี่เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยเหมือนกันก็คือพิธีผีขนน้ำหรือบุญเดือนหกนั่นเอง
ประเพณีนี้มีจุดประสงค์เพื่อบูชาให้ฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อให้มีน้ำกินน้ำใช้ในการเพาะปลูกและก็ทำการเกษตรนะคะ
โบราณในจังหวัดเลยเขาจัดประเพณีต่อเนื่องมาอย่างช้านานแล้วนะ
ชาวบ้านก็จะมารวมตัวการสวมชุดใส่หน้ากากของเนี่ยพื้นถิ่นแบบนี้แล้วก็มาเต้นระบำสาดน้ำเพื่อถวายให้กับผีขนน้ำ
งานนี้มีผู้ใหญ่จากหน่วยงานต่างชาวบ้านมาร่วมพิธีกันเยอะมาก
แล้วก็การจัดงานครั้งนี้อยู่ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนะคะ
ก็มีการเปิดพิธีกันไปแบบยิ่งใหญ่เลยมีการรำเกี่ยวข้าวการรำฟ้อนของขบวนผีน้ำ
เขาบอกว่าผีขนเนี่ยก็คือเปรียบเสมือนวัวเหมือนควาย
สัตว์ที่มีขนนะคะก็เลยเหมือนมาทำการบูชามาขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
แล้วก็สร้างความสนุกสนานให้กับคนในพื้นที่รวมไปถึงนักท่องเที่ยวด้วยจ้า

แต่ว่าผีตาโขนเนี่ยค่ะหน้ากากเขาจะไม่เหมือนกัน
หน้ากากเขาก็คือจะทำอีกแบบนึงแหละแต่เครื่องแต่งกายหรือว่าการละเล่นเนี่ยก็จะคล้ายกัน
ซึ่งงานนี้เขาจะจัดในเดือนหกใช่ไหม
ซึ่งผีตาโขนจริงก็จะไม่ได้จัดในช่วงเดียวกัน
อันนี้เหมือนเป็นการแบบว่าบูชาขอฟ้าขอฝนเอง

จังหวัดเลยที่เชียงคานเหมือนกันแต่อันนี้ก็คือผีขนน้ำที่นาเศร้า นะ
เป็นประเพณีท้องถิ่นของเขาเอามาให้ดูบรรยากาศสนุก

จริงเราไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้มาพักใหญ่

ดิฉันเคยไปผีตาโขนมาแต่เนี่ยอันนี้ยังไม่เคยไปก็สนุกสนานเหมือนกัน
โอ้โหตอนที่น้องใบตองขอลงพื้นที่ไปผีตาโขนนะ

เฮ้ยเขาใส่หน้ากากนะ

กลืนเข้าเมืองตาหลิว

เออเอาดีมีโอกาสก็ไปหน่อยงานประเพณีดีแบบนี้นะคะ